คนนี้บอกเลยว่าเข้าลิสต์แน่นอนนะคะสำหรับพี่นุ่นวรนุชจ้า
แบบเต็มแต่ว่าหน้านี่แบบว่ายังเด็กหน้ายัง

ดูถักเปียซะก่อนยิ่งเด็กเข้าไปใหญ่คุณผู้ชมค่ะ
เออนะเมื่อวานนี้พี่นุ่นแล้วก็ทีมผู้จัดนักแสดงละครเข็มซ่อนปลายเนี่ย
มาร่วมกันทำจัดกิจกรรมการกุศลพอดีเลย
เพื่อนสนิทรวมตัวมาโอยพรกันแบบครบทีมเลย
แต่ว่าดูเหมือนว่างานนี้จะขาดคนสำคัญคนหนึ่งไป
คุณผู้ชมดูในรูปซะก่อนว่าขาดใครไป

ข่าวเมาส์ไม่ต้องคิดไปไกลนะคะแหมคู่นี้ต้องออกมาให้เคลียร์ตลอดเวลาเลยเนาะ
ส่วนลูกม้าสุดแบ๊วคุณผู้ชมล่าสุดเห็นคลิปเขาหรือเปล่าเนี่ย

คุณผู้ชมค่ะจะเป็นเพราะอยากกระชากวัยหรือเป็นเพราะอะไรไปฟังจ้า
ค่ะเอาไว้
หรับ fitting ละครเรื่องใหม่ค่ะจับผมจะ
เวลาเลยอะเพราะมันไม่ได้แบบทรงนี้นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็โอเคมันก็ก็ดูเปลี่ยนไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้
มีอะไรพิเศษนะคะ ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้น ตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้น ใช้ชีวิตแล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่ได้คิด

กับตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นวันที่แบบได้อยู่กับเพื่อนๆบ้างอะไรบ้าง พี่ตอสเป็นไงฮะเขาเซอร์ไพรส์หรือว่าอะไรยังไงไหม เออเขาเป็นโควิดค่ะ เซอร์ไพรส์ มากก็ได้อยู่กับเพื่อนๆนะคะก็ตามอายุค่ะแต่ว่าก็เป็นคนที่ดูแลตัวเอง อันนั้นคือ เซอร์ไพรส์
นะจ๊ะ นี่แหละค่ะก็เป็นดูแลตัวเอง

โพสต์ร่ายยาวเป็นไอดอลของสาวเหมือนกัน

ปัญหานี้เรียกว่าเป็นปัญหาปราบเซียนที่คู่ไหนต้องเจอเนี่ยมันต้องมีกุมขมับเหมือนกันนะ
มันไม่มีเวลาเจอกันคุณผู้ชมแต่ปัญหานี้ไม่มีผลกับวีกับก้าวเลยนะ
เพราะว่านุ่มก้าวเนี่ยเขาประกาศเสียงดังฟังชัดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ก็บอกว่าปัญหานี้มีทางออกเพราะทั้งคู่เข้าใจการทำงานของกันและกัน
แล้วก็ถูกสื่อถามว่าโหมดมุ้งมิ้งของก้าวเวลาเจอแบบน้องวี เออมีบ้างหรือเปล่า
ก้าวเขาบอกว่าพี่ครับชาวร็อกแบบผมจะให้ไปหวานอะไรครับ
เออผมมันไม่มีมุ้งมิ้งครับมันไม่ใช่สไตล์
ก็เข้าใจเพราะว่าเราทำงานมันก็เป็นวัยแล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันก็มีหลายโอกาสที่ดีนะ
ผมว่าพอมันมองเหมือนกันมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
มันก็คิดถึงแต่ว่าเราก็จะต้องพยายาม
ก็คุยคุยคุยคุยกันตลอดครับแต่ไม่เจอแต่ว่าก็คุย
ไม่มีไม่มี เออ ไม่ไม่มีครับก็แบบคุยเออ ก็ดีแล้วก็ โอเคนะเออ
เขาก็บอกเออจะไปนอนแล้วเหมือนกันผมก็บอกไปเลยว่าเรื่องของเธอเรื่องของเธอ
ใช่ว่าอยู่กับเขาแล้วแบบฝันดีนะตัวเอง
แต่ก็ได้มิติใหม่นะเขาแบบหวานไงจะไปนอน

คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งพระเอกที่มารวมในงานนี้คุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยหนุ่มบูมกิดกล้องเขาออกมายอมรับผ่านสื่อนะ
หายไปนะช่วงนี้ดีจังคิดถึงนะคะ
มีแพลนขอแฟนสาวกีฟดาพดาสละโสดเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะ

เป็นเพราะว่าเจ้าตัวยังไม่ได้เลิกแต่งที่แน่ชัดนะคะ

พร้อมประกาศว่าไม่มีแต่งสายฟ้าแลบนะ
เพราะว่าปีนี้ไม่มีเลิกถ้าจะลุ้นให้ไปก็ไปลุ้นปีหน้าละกัน
หลังจากนี้ค่ะเจ้าตัวก็พร้อมคลองตำแหน่งว่าที่สามีสายเปย์
ตามใจเจ้าสาวทุกอย่างเลยแม้พูดแล้วน่าอิจฉาค่ะ
ถ้าถามว่าพร้อมไหมตอนนี้เอาจริงปีนี้ก็พร้อมแล้ว

ด้วยตัวของผมแล้วก็ตัวของน้องด้วยก็เรื่องเลิกมันก็มีผลเนอะ
เราก็มีความเชื่ออะไรอย่างนี้ครับก็เดี๋ยวรอให้เวลามันเหมาะสมด้วย
คนที่พร้อมน่าจะเป็นน้องที่พร้อมมาตลอดอยู่แล้ว
อยากได้แบบไหนมาบอกใช่ให้เต็มที่อยู่แล้ว นี่

โอ้โชคดีจังเลยนะสาวกิฟดาพดานะ
กลืนน้ำลายกันเป็นแถวเลยนะคะ